ตามกันต่อจากพี่อุ๋ยภาคภูมิในเปิดปากกับภาคภูมิเลยนะครับ
เมื่อสักครู่คุณภาคภูมิได้สัมภาษณ์สดนะครับ
ทางพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ท่านชี้แจงน่าจะครบทุกประเด็นนะครับ
คือชี้แจงว่าทำไมถึงต้องรอนะครับ
เพราะว่าในระหว่างกลางดึกเป็นต้นมาจนกระทั่งตอนเช้าที่ผบตรไปที่ทีมแพทย์จิตจิตแพทย์ไป
คือพบตรคุยแล้วหันหน้ามาคุยกับคุณหมอ
คือคุณหมอก็ประเมินว่า ทางสารวัตรเนี่ย พันตำรวจโทกิติการเนี่ย
หลุดโลกไปแล้วนี่ผมไม่ได้ใช้คำพูดเองท่านรองผบตรเป็นคนใช้คำพูดนี้
ไม่สามารถจะอยู่ในระหว่างการเจรจาได้แล้ว ก็จำเป็นจะต้องชาร์จตัว
แล้วการชาร์จตัวก็ไม่ได้อยู่ดีดุ่มเข้าไปชาร์จครับ
มีการใช้โดรนของตำรวจบินเข้าไปดูสภาพห้อง
ซึ่งดูสภาพห้องแล้วประเมินแล้วนะครับ
หน่วยอรินทราชแล้วก็หน่วยคอมมานโด ก็ได้ตัดสินใจนะครับที่จะเข้าไปชาร์จตัว
ไปดูจังหวะการชาร์จตัวแล้วพันตำรวจโทกิติการนั้นกระโดดหนีออกมาทางหน้าต่างครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะในจังหวะที่หน่วยอรินทราชและคอมมานโดนั้นบุกเข้าไปฮะ
บุกเข้าไปทางพันธบรวจโท
กิติการก็กระโดดออกมาจากทางบานเกร็ดคุณวรพร
ก็ประมาณช่วงเที่ยงนะคะที่ตำรวจเนี่ยตัดสินใจที่จะมีการชาร์จตัวเกิดขึ้นนะคะ
ก็หลังจากนี้ก็มีการเข้าไปควบคุมตัวนะคะแล้วก็ไปรับตัวเพื่อที่จะส่งโรงพยาบาลนะคะ
พันธุ์ตำรวจโทกิติการเนี่ยตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่ห้อง ไอ ซี ยู
แล้วตามรายงานก็คือถูกยิงสามนัดที่ข้อพับซ้ายหน้าอกซ้ายและขาท่อนบนด้านซ้ายนะคะ
ตอนนี้รับแจ้งมาว่าสัญญาณชีพก็ปกติแล้วนะคะ
คือก่อนที่จะมีการตัดสินใจบุกชาร์จตัวเนี่ยก็มีการประเมินร่วมกับทีมแพทย์แล้วนะคะ
เนื่องจากมีการอยู่ในสถานที่ตรงนี้คือร่วมยี่สิบกว่าชั่วโมงแล้ว
ท่าทีก็เริ่มอ่อนลงนะคะมีการโทรพูดคุยกัน
ก็โทรพูดคุยแล้วก็เห็นพ้องต้องกันว่าช่วงเวลานี้แหละเป็นช่วงเวลาเหมาะเจาะในการที่จะเข้าชาร์จตัว
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ถือว่าทางสารวัตกาลเองก็อยู่ในการดูแลของแพทย์
เพราะว่ามีอาการบาดเจ็บสาหัสนะคะอยู่ที่โรงพยาบาลภูมิพล
ปลอกกระสุนในจุดเกิดเหตุเนี่ยนะคะมีประมาณหกสิบนัด
ที่ตำรวจเข้าไปเก็บวัตถุพยาน
แล้วก็ตรวจสอบสภาพความเสียหายในบริเวณใกล้เคียง
อาวุธปืนที่ใช้เบื้องต้นพบว่าเป็นปืนลูกโม่อย่างน้อยหนึ่งกระบอก
แล้วเขากำลังตรวจสอบอยู่ค่ะว่ามีปืนชนิดอื่นอยู่ในที่เกิดเหตุใช้ในการก่อเหตุหรือเปล่า
ส่วนสาเหตุเนี่ยเบื้องต้นประเมินกันว่าอาจจะเป็นเพราะความเครียดสะสมจากปัญหาส่วนตัว
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีการตรวจสอบสุขภาพจิตเพื่อปรับตำแหน่งงาน
และสารวัตกาลก็ไม่ผ่านเกณฑ์
ต้นสังกัดก็ประสานแพทย์จากโรงพยาบาลตำรวจมาที่บ้านพัก

ตรงนี้เป็นจุดที่ทำให้ สารวัตกาลไม่พอใจ
เกิดความเครียดแล้วก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
อันนี้คือที่มาที่ไปของการเข้าชาร์จตัวในวันนี้

เพราะว่าผู้สื่อข่าวของเราก็ติดตามกับเหตุการณ์นี้กันทั้งคืนเหมือนกัน
ส่วนประเด็นที่อาจจะไม่ทันใจกระแสโซเชียล นะคะ

โซเชียลบอกว่าโอ๊ยนี่ถ้าเป็นชาวบ้านตาดำเนี่ยน่าจะปฏิบัติการเสร็จไปนานแล้ว
ซึ่งทางพลตำรวจเอกต่อศักดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านชี้แจงบอกว่า
คือไม่สามารถที่จะทำตามกระแสโซเชียลได้จริง
จำเป็นจะต้องยึดหลักยุทธวิธี
พอได้ประเมินแล้วว่าตรงนั้นไม่มีตัวประกัน

แล้วก็ยังสามารถที่จะรอได้
จนกระทั่งประเมินจากหมอแล้วว่าคุยกันไม่รู้เรื่อง
ถึงเปิดปฏิบัติการครับเดี๋ยวติดตามกันต่อฮะ